มีเพลงด้วยใช่ไหม อืม ผีกะก้า

ใช่ไหม ใช่ใช่ เออใช่ไหม เออเออเออเออมันมีหมีแพนด้าใช่ใช่สมัยนั้น โอ้โห เฮ้ยหลายปีแล้วนะ สิบปีกว่า
คือ คืออันเนี้ยก็วัดอายุได้เหมือนกัน วัดอายุได้เหมือนกัน อ่า นั่นแหละครับ คิดว่าวัดอายุ สิบปีกว่าๆ เออ นะครับ
ไม่ค่อยได้ใส่กันเท่าไหร่ อืม มีกาก้านี่แหละใส่ อืมอ่าใช่ใช่ เอาจริงๆนะ ของผมตอนพูดเบอร์ยี่สิบสองผมนึกถึงแบบพวก
นักเตะบอลไทยที่ผมชอบมากกว่าจะมีหลายคนแต่ก็แบบมันไม่เกี่ยวไง
เวอร์ชันบอลไทยไหม เออ เออเดี๋ยวผมน่าสนใจนะอันนี้ผมอินเป็นพิเศษไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวผมก็จะเป็นแบบคนเสริมให้ เออ นะฮะ เออ มา เรามาเข้าเรื่องของผีกาก้านะผม จะเรียก เขาผีกาก้าตลอดเวลาแน่เลยทั้งเทปเนี่ย ผี กาก้า เออ
นักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีครบเครื่องทั้งหน้าตาฝีเท้า อืม อ่าอ่าอ่าอ่าเราลืมเรื่องหน้าตาเขาไม่ได้

แล้วก็เป็นหนึ่งในความโชคดีอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็นแฟนบอล
ไม่ใช่หมายถึงได้เจอนะแต่ได้ดูเฉยยังไม่เคยเจอกาก้าตัวจริงนะ
แต่คือโชคดีที่ได้ดูกาก้าได้ดูซีดานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ

ยังเป็นมีความแบบมีความเป็นคนกึ่งเทพอยู่
ที่เหลือมันเกินมนุษย์มนาแล้วอะ
ถ้าพูดถึงกาก้าในช่วงที่ได้ดู

กาก้าเป็นนักเตะที่ผมจำได้ว่าเขาพรสวรรค์สูงมากมาก
เรื่องการออกบอลก็ทำได้ยอดเยี่ยม
แล้วแบบบางมันจะมีผมไม่แน่ใจว่าว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าเป็นคลิปที่แบบ
เขาถูกแย่งบอลแล้วเขาวิ่งไล่กวดครึ่งสนามไปเอาบอลกลับมา

เป็นแบบโชคดีที่ยังได้ดูอะ

คือดูบอลไม่ได้ไม่ได้ดูเซเรียอาหรอกเป็นประจำ

คือคือส่วนตัวชอบไม่ได้ชอบทีมนะ ชอบ สนามอืม อืมอืม
เท่าเท่าที่ผมดูในตอนนั้น
ก็เรื่องของการเคลื่อนไหวก็สวยงาม
เลี้ยงบอลก็ดี อืมแย่งยาก อืม
ดูแบบ ดูแบบคลองบอลได้ดีอะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ เท้า ติดบอลบอลติดเท้าไม่ใช่เท้าติดบอล
จบสกอร์ก็ไม่ธรรมดาอีกคนหนึ่งเหมือนกันของวงการ
ทั้งที่ไม่ใช่กองหน้าอาชีพนะเออนะครับ
มนุษย์คนสุดท้ายนี่แหละที่ได้รางวัลบัลลงดอร์
ใช่ใช่ คนธรรมดาแทบจะไม่มีโอกาสได้แล้ว
จริงคนธรรมดาต้องได้ครับแต่ว่าบังเอิญบันลงดอเขาไม่ให้
คุณยังไม่ให้อีกสองปีติดแล้วนะ อืม
นั่นน่ะสิ เออ อืมเครื่องเครื่องครับเครื่อง
เคืองด้วยเอาจริงก็เคืองด้วย คือไม่ได้เคืองว่า
ไอ้สองคนนี้ แย่งกันอยู่ได้
แบบเขาก็แบบไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ บ้าคลั่งอะไรกับรางวัลนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออคือเหมือนบัลลงดอร์ก็แบบพยายามสร้างกระแสแหละเอาจริงๆเออ นะฮะ มา
กาก้าครับ จริงๆกาก้าเนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อจริง เออ มา อืม
ผมว่านี้เรื่องนี้หลายคนน่าจะน่าจะพอรู้แหละว่าชื่อจริงกาก้าคือ ริคาโดไอแซคสันดอสซานโตส ไลเต้ อืม แต่ว่า เอ่อ อืม อืม อืม
ชื่อของกาก้าเนี่ยมันมันมาจากตอนที่น้องชายของกาก้าเนี่ยออก เสียงชื่อริคาโดไม่ได้ อ่า อ่า
ก็ไม่รู้เพี้ยนกันไปยังไงก็กลายเป็นกาก้า เออ ไม่รู้เหมือนกันริ กาโดเงี้ยเหรอริกาโด
ไม่แน่ใจภาษาโปรตุเกสเลย เออแต่ว่าคือพอริคาโดไอเซ็กซันดอสซันโตสไลเต้ สงสารคนพากย์อะถ้าคือถ้า อืม
ถ้าจะใช้ชื่อนี้ก็สงสารอะ ใช่ใช่เขาก็เลยแบบมีชื่อเล่นเสมอๆอย่างเงี้ยครับอืม
คือจริงอย่างน้องชายของกาก้าเนี่ยเขาเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน
อยู่มิลานนี่แหละชื่อโรดิโก้แต่ว่าชื่อตอนที่ปักสกรีนเนี่ยชื่อว่าดิเกา
ใช้วิธีการยังไงนะในการในการตัดคำ ซึ่งซึ่งหมอนี่แหละ
ที่ออกเสียงชื่อ ริคาโดไม่ได้เลยกลายเป็นกา กาก้า

คนภาคภาคตอนจังหวะง้างจะยิงประตูเนี่ย

น่าจะเหนื่อย นะฮะ กาก้าก็เป็นเด็กฝึกหัดของทีมเซาเปาโลครับ

ซึ่งเป็นแหล่งเพาะบ่มนักฟุตบอลชั้นยอด

ถ้าให้พูดเร็วก็น่าจะเป็นเปเล่โรบินโยอะไรพวกนี้เนาะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีก็คือกาก้าเป็น
เป็นนักฟุตบอลบราซิลไม่กี่คนบน บนผืนแผ่นดินแห่งเซเลเซาอันนี้ครับ
ว่าเป็นมาจากครอบครัวที่มีฐานะดี
เพราะปกติแล้วนักฟุตบอลบาซินจะไม่ค่อยมี
จะเป็นแบบ ไม่ได้มาจาก ร่ำรวย ฐานะที่ร่ำรวย ใช่
ก็ทำให้กาก้าเป็นเด็กที่สามารถ จดจ่อได้ทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องของฟุตบอลในเวลา เดียวกัน อืม อืม
มีความพร้อมในหลายด้านเนาะ ใช่ครับ
พูดถึงชื่อของกาก้าเนี่ยก่อนที่จะเข้าห้องอัดเนี่ย
ไม่มีความหมายใดแต่ว่าถ้าถ้าให้บรรยัติ
คือนักเตะบาซิลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ มิลาน
ชื่อกาก้าคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอซิมิลาน
มีคำแปลไปซะแล้ว อ่าผมแปลให้เลย
การส่วนตัวครับ กาก้าอายุประมาณสิบแปดปีครับ
กาก้าได้รับอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรงที่กระดูกสันหลังจาก อุบัติเหตุที่สระว่ายน้ำ อืม อืมอ๋อ
เรื่องเนี้ยมันทำให้ โอกาสในการที่จะทำให้กาก้าได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย
มันมันแทบจะเหลือศูนย์เลย อืม อืม
แต่ว่าด้วยเหตุผลคนใดก็ตามแต่ครับไม่รู้ว่าเป็นฟ้าประธาน
หรือโชคดีหรือหมอเก่งอะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ หรือเป็นความต้องการของพระผู้เป็นเจ้าที่ต้องการให้กาก้าเป็นนักฟุตบอล
สุดท้ายครับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นตรงกระดูกสันหลังเนี่ย กาก้าก็ สลัดมันพ้นได้ครับผม
หายเฉย หายเฉยแล้วกลับมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เออ จนที่หมอที่เป็นเจ้าของไข้ในเวลานั้นเขาก็บอกว่าไอ้กาก้าเฮ้ยลืมคุณลืมฟุตบอลไปเถอะ
หลักเลยอะ ใช่นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของเวลาที่กาก้ายิงประตูได้ครับ
เขาจะชูนิ้วขึ้นไปบน ฟ้าครับ อ่านั่นแหละคือที่มาครับที่ที่ที่ว่า อ๋ อ
ทำไมกาก้าถึงดีใจด้วยท่าเดียวกันตลอดเวลาเพราะว่ามันคือื การขอบคุณพระเจ้าที่อำนวยอวยชัยให้กับประตูของเขา อม
แล้วก็ทำให้เขายังได้ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพจนถึงเวลาที่ยังเล่นให้กับมิลานตอนนั้นนะครับ อืม อืม
โดยที่ค่าเหนื่อยของกาก้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้กับโบสถ์ของคริสตจักร อืม
ดูเป็นคนธรรมะธรรโม อืมอืม โอ้ยมากครับคนนี้คือ เขา เขา
รักษาพรหมจรรย์จนถึงวันแต่งงานเลยนะ ใช่คือคือกับภรรยาเขาไม่มีเซ็ก จริงเหรอ
เลยเขาคือวันที่แบบส่งประตูเข้าหอถึงจะกาก้าถึงจะเสียซิงวันนั้นเว้ย
เฮ้ยไอ้หมอนี่มันเอายีนด้อยไปไว้ไหนหมดวะเนี่ย หน้าตาดี เตะบอลเก่งดูเป็นคนดี เออ
ดู เรียนเก่งฐานะดี ได้บัลลงดอร์ ใช่ไหม บัลลงดอร์ด้วย
ได้อยู่แล้วมัดริดด้วยได้อยู่มิลานด้วย ครบหมดอะ เออ เออน่าหมั่นไส้
เนี่ย เนี่ยครับก็เป็นเป็นเป็นแบบกาก้าก็แบบ เอ่อ ทานในศาสนาคริสต์
อย่าง อย่างรุนแรงไม่ใช่อย่างรุนแรงสิอย่างอย่างจริงจัง อ่า อ่า ใช้คำว่าจริงจังนะ
ใช่ใช่ อืม แต่ว่ากาก้าก็อยู่กับบราซิลที่ซาโปโลได้เพียงแค่สองปีครับ ถูกต้องที่สุด
สุดท้ายกาก้าก็ได้ไปค้าแข้งในอิตาลีกับ เอ ซี มิลานด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านยูโร
สมัยนั้นถือว่ายังไงพี่บอย อืม เอ่อไม่แพงมาก อืมแต่ว่าก็มีเครื่องหมายคำถามเหมือนกัน
เพราะเด็กอายุยี่สิบ มาจากบราซิล อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเออแต่เขาไปแค่ แบบอืม
พูดภาษาอิตาลีไม่ได้ มันก็ก็ท้าทายแบบนึง
ตั้งแต่คาฟูใช่ไหมมี เอ่อ ริวันโด คาฟู อ่าอ่าก็

อยู่แบบคู่อลิตรงข้ามอยู่หมดนะ

เขาก็มีโอกาสที่จะ

เพาะบ่มฝีเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพิ่งจะยี่สิบ

มาในผืนแผ่นดินที่ไม่คุ้นชิน

วัฒนธรรมเรื่องของฟุตบอล

มองหาทีมที่จะให้

อืม อืมเพื่อสร้างความคุ้นชิน

เพียงแต่ว่าการฝึกฝึกซ้อม

ทำให้สตาร์ฟโค้ชไปจนถึง
แบบ เอ่อผู้บริหาร

ไม่ว่ะ ไม่ควรปล่อย
วะ นี่ มันเพชรเว้ยเก็บไว้ เถอะ

เล่นในระดับเซเรียอาได้อย่างแน่นอนนะครับก็

ก็อยู่มิลานโดยไม่ถูกปล่อยยืมออกไป
แม้แต่วันเดียว นะฮะ

ยัน ใช่ใช่ไม่ไม่ได้ถูกปล่อยยืม

ว่าตอนที่เขาย้ายไปมิลานเนี่ยเขาก็มี

ว่าไม่มั่นใจก็คือว่ากาก้าเนี่ยไม่

แต่ว่าเขาเห็นรุ่นพี่บางคน

แล้วมันยังมีปัจจัยภายนอกคือเรื่องของอาหาร

ที่แบบมันทำให้โอกาสที่จะมีนักเตะบราซิล
ไม่ประสบความสำเร็จเยอะ ใช่
คือกาก้าเขาก็มั่นใจฝีเท้าอยู่แล้วแหละ

เขาก็ไม่รู้ว่าปัจจัยภายนอกที่แบบ

มันจะทำอะไรกับเขาที่ทำให้

ทั้งเรื่องของภาษา

อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็สู้

มิลานมีคนที่ขวาง

ก็คือริวาโดกับลุยคอสต้า

ต่อให้ไม่มีโอกาสเว้ยแต่การได้เรียนรู้

อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ซึ่งสุดท้ายกาก้าก็จัดการ

คือกาก้าก็บอกว่าอาหารอิตาลีผมก็ชอบ

รวดเร็วแล้วก็เข้าใจอย่างอย่าง

วัฒนธรรมของอิตาลีก็ถูกใจกาก้าเหมือนกัน
เรียกว่าทุกอย่างเพอร์เฟคหมดเลย

ซึ่งมันก็จริงนะถ้าถ้ามองอีกมุมนึงคือแบบเฮ้ย

วาโดที่เป็นโค้ดนักเตะ

ลุยคอสต้าอย่างเงี้ย playmaker ขั้นเทพอะ

ลุยคอสต้าใช่ไหมก็ขออีกนิดนึงแล้วกันก็คือว่า

ไม่นานลุยคอสต้าก็ถูกกาก้าแย่งตำแหน่ง

คนนั้นก็คือคาโลอัลเชลติ

อันเช่ของเรานี่เอง
ซึ่งอันเช่เนี่ยเขาบอกว่า

ที่จะดึงที่จะดึงความสามารถของกาก้าออกมาได้ครับ ก็เลย
เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กาก้าประสบความสำเร็จกับมิลานตั้งแต่

ก ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย อืม นั่นแหละครับ ยี่สิบปี ใช่ ใช่ ยังเด็กมากนะ อืม ยี่สิบปี กับทีมขนาดนั้นเนาะ

ตัวจริงแล้วอะในเวลา

จริงเขาไม่เคยมีปัญหากับทั้งสองคน

เนี่ยทั้งลุยคอสต้าทั้งดิวาโด

สุดอะอืมคือสอน
กาก้าทุกเรื่องทั้งเรื่องในสนามนอกสนาม

ระหว่างที่แบบกำลังลงสนามก็สอนว่าเฮ้ยควรจะทำอย่างไร
แบบคือ ทิปส์ต่างที่แบบ นักฟุตบอลขั้นเทพคนหนึ่งให้กับนักเตะ
ที่กำลังจะเทพอีกคนนึงมันสุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นสิ่งที่ทำให้กาก้าแบบเขาแบบซาบซึ้งใจมากๆแล้ว ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กาก้าปรับตัวกับชีวิตในการอยู่ยุโรปกับมิลานได้อย่าง รวดเร็วด้วย อ่า อ่า
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกาก้าบอกว่าเขาก็ยังติดต่อพูดคุยกับทั้งริวาโดกับลุยคอสตาตลอดเวลาอยู่เหมือนกัน
นี่นี่ถ้าเป็นหนังเรื่องนี้ไม่หนุกเลยนะ

อะไรมันจะเพอร์เฟค ขนาดนี้นะครับ
หลังจากที่เปิดตัวกับเอซิมิลานได้หนึ่งฤดูกาลครับ อ่า
ก็กาก้าก็กลายเป็นผู้เล่นสำคัญ

หัวหอกมหาภัยชาวยูเครน
เป็นสุดยอดกองหน้าของโลกในเวลานั้นนะฮะ แล้วก็
ตรงกลางนี้ไม่ต้องพูดถึง โอ้โห ดุดุทั้งนั้น อัมโบรซินี่ กัตตู ตรงกลางนี้ เออ
ใช่ไหมมีอันเดรียปีโลใช่ไหม เออเซดอฟอีกคือกาก้าได้รับการสนับสนุนที่ดีมากๆในแผง เซดอฟยังอยู่

ทำให้เขาเล่น ยังอยู่ไหมยังทันกันไหม เอ็ดการ์ดาวิดผม

กฤษกับสเปอร์แล้วมั้ง อืม หรือไม่ก็
ก็อยู่บาซ่าช่วงยืมตัวอะไรอย่างนี้

ของลิเวอร์พูล อืม อ่า โมเมนต์ the moment
โมเมนต์ ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของ ฝั่งลิเวอร์พูล

ลีกไม่แพ้เกมแมนยู

เลย คือมันความ เออเออเออ

อิมแพคไม่ต่างกัน คือคืออย่างลิเวอร์ อ่า อิมแพคใหญ่พอๆ

ยูคือ ยิงต่อ

ลูกสองลูก เออ โหโคตรมันมันจริงมันทั้งคู่นะ

สองแมท อืมนะครับ การที่มิลาน ไม่ได้แช
ยู ซี แอล ในฤดูกาลนั้นนะครับ

เป็นความพ่ายแพ้ที่ เกินคำบรรยายอะ เออแล้วเขา อ่าอ่า

ชนะเลิศอย่างนี้ได้อีกอะมันแพ้แล้วแบบมัน

มันทุกอย่างมันน่าจะอยู่ที่เราหมดแล้วเลยแต่มันไม่ใช่ไง
แล้วมันชื่อชั้นเหนือกว่านึกออกไหมคือถ้าเกิดกลับกันชื่อชั้นลิเวอร์พูลเหนือกว่า
แล้ว เรานำสามศูนย์อาจจะมีโอกาสเออเขาเขาเก่ง
แต่เนี่ยถ้าพูดกันตรงทุกคนมั่นใจว่ามิลานเหนือกว่าและแม่งนำสามศูนย์
ตั้งแต่ครึ่งแรกอะเหมือนเกมจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับ ใครจะคิดใช่ใช่ ใครจะคิด ไม่มีใครคิดแน่นอนแบบ
มันมันยิ่งมันยิ่งเราว่ามันจะยิ่งทำให้มันเป็นการแพ้ที่แบบ เสียความรู้สึกมากกว่าแพ้ธรรมดา
มันก็ไม่แปลกไงที่แบบ เขาเรียกอะไรนะความพ่ายแพ้แบบ ที่ที่ที่ อ่าตัว อ้าวลืมชื่อตัวกาก้าเอง เออ
ความพ่ายแพ้ที่ตัวกาก้าเองจะรู้สึกว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้เขาใช้คำว่าอะไรนะ ความพ่ายแพ้ที่ หนักหนาแล้วกันหนัก หนา หนั กหนาหนักหน่วงรุนแรง อืม เออ นั่นแหละครับ อืม
ก็เหมือนที่บอกไปครับคือว่าเรากาก้าก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิลานของเขาจะได้กลับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เมื่อไหร่
เพราะการเข้าชิงอะมันไม่ใช่เรื่องง่าย อืมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วในเวลานั้นคือเราก็เราก็คือกาก้าเนี่ยก็เหมือนแบบถือถ้วยแชมป์ไว้ข้างหนึ่งแล้วอะแต่มันไม่สำเร็จไง เออ อืม อืม

นั่นจึงทำให้ทุกอย่างในการเล่นเกมลุก
ขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ย
แล้วก็รับบทบาทเป็นกองหน้าตัวเป้าด้วย
ปีต่อมาก็เป็นการเข้าชิงอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนไปครับ
แล้วก็จบด้วยชัยชนะสองประตูต่อหนึ่ง
ปีนั้นก็เล่น เล่นได้ เขาเรียกอะไรสมฐานะ ทั้งคู่ สมฐานะทั้งคู่ สมฐานะ
คือนัดชิงมันไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำเหมือนครั้งที่แล้ว
เงี้ยเออหลุดกับดักลำหน้ายิงมั้งอะไรอย่างเงี้ย

มันมีคือถ้าเกิดเป็นสมัยนี้คงมีมีมเต็มว่าแบบแมนยู

เข้าเข้าฟอร์มอะอืมเออ
มันคือสิ่งนั้นจริงๆมันคือ มันคือแบบ โอ้โหอะ ไม่รู้จะพูดคำไหน
คือทำอะไรก็ถูกต้องหมดเลย
มันเป็นปีที่ร่างกายจิตใจของเขาอยู่ระดับที่สูงที่สุดในชีวิต
ทุกอย่างมันเลยสมบูรณ์แบบอืมแล้วก็การตัดสินใจมันก็เลยถูกต้อง
ก็ทำให้ กาก้าปลดล็อก สิ่งที่ค้างคาใจเมื่อสองปีที่แล้วได้สำเร็จ อืม
เพราะว่ามันทำให้มิลาน และตัวกาก้าเองได้ทบทวนว่าความผิดพลาดในครั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าแบบไม่มีความผิดพลาดในครั้งนั้น ก็อาจจะไม่ได้เข้าสู่รอบชิงครั้งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ก็บัลลงดอร์ปีนั้นเหรอ ใช่

ใช่แต่ว่ามีคนไปถามกาก้าเหมือนกันครับ ว่า อืม

ไม่รู้มีความรู้สึกว่าถ้าเกิด
คือคือเหมือนกับถ้าได้แชมป์โลกกับบราซิล
ในบราซิลในในทีมชาติบราซิลแต่ใน ในทีมเอซีมิลานเหมือนเขาจะเป็นหัวใจหลัก

แต่ว่าไม่ใช่ กาก้าเขามองว่าแชมป์ฟุตบอลโลกมันสำคัญกว่าเขา อืม
สำคัญที่สุดในตัวเขาเพราะว่าฟุตบอลโลกมันเป็นทูนาเมนต์ที่มีทุกๆสี่ปี
มันเลยแบบมีการรอคอย
แล้วกาก้าก็ได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกหนึ่งสมัยด้วย
ตอนปีสองพันสองที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เออ นั่นแหละครับ
คราวนี้ผมจะเล่าถึงที่มาของตำแหน่ง
เริ่มจากตอนที่อายุ แปดถึงเก้า ขวบเนี่ย
เขาเล่นเป็นกองหน้ามาก่อน
แต่ว่าเหมือนร่างกายจะพัฒนาการไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงนั้นนะครับ
เหมือนว่ากระดูกบอลแล้วก็กระดูก จริง ไม่แข็งแรงพอที่จะเล่นกองหน้า
เวลาที่เจอแบบพวกกองหลังตัวใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยทำให้โค้ชของฟาวเปาโลในเวลานั้น
แล้วก็เหมือนจะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง

แล้วก็เขาเรียกไงขัดกราวฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง
ก็อยู่มิลานมาเกือบหกปี
ในวันที่สิบสามมกราคมสองพันสิบเก้าก็เกิดเหตุการณ์ ที่ช็อกโลกฟุตบอลที่สุดในเวลานั้น
ล้านตอนนั้นนี่ โอ้โหโคตรถึงโคตรแพง โคตรแพง
คือตอนนั้นน่ะค่าตัวสี่โลกน่าจะ ของใครอะน่าจะน่าจะไม่ซีดานก็หรือหรือฟิโก้อะ เออน่าจะ อ่า
น่าจะซีดานน่าจะซีดานเพราะซีดานมาทีหลัง อืม
ก็ ไม่อยู่ดีไม่รู้จะทำลายสถิติไหนยังไงเลยร้อยล้านเนี่ยตอนนั้น

มิลานเซ็นเช็คเปล่าอะ นะฮะก็หนึ่งร้อยล้านปอนด์ อืม
กระแสข่าวตอนนั้นเรียกว่าฝุ่นตลบ โอ้โหแบบโลกฟุตบอลหยุดนิ่งที่มิลานเท่านั้น
เพราะว่านี่คือค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ที่ ในเวลานั้นเราไม่คาดคิดว่านักเตะคนนึงจะมีค่าตัวระดับนั้นได้ ใช่ใช่
เมื่อก่อนร้อยล้านนี่คือเรื่องโอ้โห มันคือสถิติโลกครับเว้ยง่ายครับ
คือทำลายทุกสถิติจริงๆ เออ ใช่นะครับ

เป็นเราเราก็หวั่นไหวร้อยล้านในบ้า

แฟนบอลยุคใหม่อาจจะยังไม่ทันแต่เขาเป็นรองประธานที่โคตรเก่ง

เขาก็ เหมือนเหมือนกับที่เราเล่าเมื่อกี้ครับคือ ใจไม่ดี ใจหวั่นไหวใจเกเรเลย
ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบไม่ไหวอะเพราะหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยมัน ทำให้แบบเฮ้ย มันเยอะมากๆ ใจบางกันเลยทีเดียว อืม
เขาก็อธิบายสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อยากขายมากเพียงแต่ว่า มันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่มันคือนักเตะที่ดีที่สุดแล้วแบบ คุณจะ ขายเพื่อแลกกับเงินอย่างนี้เหรอ
มันไม่ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้แม้ว่าโอเคเข้าใจว่าทีมอาจจะต้องการเงิน
แต่ว่า เฮ้ยเรา หน้าเงินกันขนาดนั้นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็ทำให้เขามีปัญหาในสนามเหมือนกันนะ อืม อืม ต้องมีอยู่แล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขาโฟกัสกับเกมไม่ได้เลย คือเล่นไม่ได้เลยแบบไม่ไหวอะ
คือ สิ่งที่อยู่ในสนาม มันไม่มีอะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่นอกสนามเข้ามาแทนในสนามหมดเลย อ่าอ่า
โดนตะโกนด่าโดนอะไรอย่างงี้ ตะโกนบอกตะโกนให้กำลังใจอะไรก็ตามแต่อย่าไป ไม่ไม่ไม่ไม่เชิงด่า
อย่าไปนะหรือว่าแบบอย่าย้ายทีมเพื่อเงินอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันมัน
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่จะต้องต่อสู้อย่างง่ายดาย
เพราะว่าแบบเฮ้ยมันทุกอย่างมันถาโถมมากเลยอะ เออทั้งในและนอกสนามอย่างเงี้ยครับ อืม
กาก้าเล่าเรื่องนี้กับนิตยสาร โฟร์โฟร์ทู ครับบอกว่าปัญหาของดีลเนี่ยมันมัน มันจะไม่มีปัญหาใดๆเลย
ถ้าหากมิลานปฏิเสธไปตั้งแต่ต้น บอกไปเลยว่า กาก้า ไม่ได้มีไว้ขาย อ๋ออืม
แต่บังเอิญว่ามิลานดันพร้อมที่จะขาย มันทำให้สถานะหรือหรือหรือใจของกาก้ารู้สึกว่าเฮ้ย
หรือว่า มันหมดเวลาของเราแล้วเหรอวะ เออมันก็ทำให้ครับเขาเขารู้สึกไม่ค่อยดีอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ
ถ้าพูดกันจริง ไม่แต่ว่า แปดจากซื้อมาแปดล้านใช่ไหม อ่าแปดจุดห้าล้านก็ตีว่าแปดละ แปดจุดห้า
ขายได้ร้อยสิบสองเท่า เออนั่นแหละฮะ นั่นแหละคือเป็นเป็นสาเหตุที่ทำให้กาก้ารู้สึกไม่ค่อยดีนิดนึงกับมิลาน เออ อืม
ว่าแบบเฮ้ยเขามีความตั้งใจที่จะอยู่กับทีมจนถึงแขวนสตั๊ด อยากเป็นกัปตันทีมของทีมด้วย
ไม่เห็นรักกูอย่างนั้นบ้างเลย เออแต่ทำไมแบบเจอข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์ปุ๊บทุกอย่างมัน ผิดเพี้ยนไปหมดเลยอย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นสีฟ้านะไม่ใช่สีแดง นั่นแหละครับ
เพราะว่าเขาก็ตามข่าวเขาก็ดูบอลพรีเมียร์ลีก
เขาก็เลยไม่มั่นใจในดีลนี้
การย้ายทีมก็ ยังคาราคาซัง ก่อนจบไป ยัง
ก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยสัญญาโบนัส อิมเมจไรท์ โน่นนี่นั่น
เขาไม่ได้บอกตัวเลขเขาบอกแค่ว่าเยอะกว่าที่มิลานมาก
เยอะเลยอะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเยอะ อืม
เวลานั้นความเครียดของเขาอะ มันเหนือเรื่องเงินไปแล้ว
ไลฟ์สไตล์ อาหาร ภาษา
ก็พูดไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยมันปัญหามันเยอะมากเลย
แล้วอีกอย่างครับ ในโลกของฟุตบอลการเซ็นสัญญานักเตะซื้อขาย
ในช่วงเดือนมกราคมไม่เคยมีดีลไหนที่แพงมาก่อน

มันโอ้โหมัน ยากว่ะ เออมันน่ากลัวไปหมดเลยจริงๆนะ ดูน่า กลัวไปหมด
แล้วแบบไปอนาคตข้างหน้าที่เรายังไม่รู้ยังเห็นอะไรไม่ชัดเลยแผน

กล้าในใจแล้วแบบเฮ้ย ไม่ย้ายดีกว่าวะ

เออแล้วกูก็รักเขาขนาดนี้เอออยู่ต่อดีกว่า นะครับ
จนทำให้วันที่สิบเก้ามกราคม อ่า เอ่อหลังจากผ่านเหตุการณ์มาประมาณหกวันเนาะ อ่า อืม
เหมือนแบบแถลงข่าวแบบ สงครามจบแล้วอะ อืม

วันนั้นบ้าข้างจริงครับแบบทุกอย่างแบบโหกลหนมาก
การตัดสินใจวันนั้นเป็นเรื่องของสัญชาติยาน
ก็แง่แหละเพราะ แฟนบอลรักกันขนาดนั้น
ตัวเขาก็รักแฟนบอลมากใช่ไหมครับ
เขาก็ ให้เหตุผลนะครับก็เหมือนที่คุยเมื่อกี้เลยเลยว่า
เพราะว่ามิลานแฟนบอลมิลานรักเขาแล้วเขาก็รักแฟนมิลานเช่นกัน

ก็ไม่เสียใจเหมือนกันที่ ที่ไม่ได้ย้ายไป
ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจดิดีแล้วที่ไม่ ย้ายไป ใช่ ดีแล้วที่ไม่ย้ายใช่ไหม อืม
แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นครับว่า
สถานการณ์ทางการเงินของมิลานมันไม่ดีมันมันเริ่มแย่แล้ว
ด้วยค่าตัวตอนนั้นน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดล้านยูโร
ก็คือไม่ได้ถึงหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ก็ยังเยอะ
เพราะว่าค่าตัว หกสิบเจ็ด ล้านยูโรก็เป็นค่าตัวสถิติอันดับสองของโลก

ณตอนนั้นเพราะว่าอันดับหนึ่งยังเป็นซีดานเพราะว่าเขามีการแปลงค่าเงิน
ทีหลังก็จะเป็นเจ็ดสิบกว่า
ก็เป็นอันดับสองก่อนที่สถิติของซีดานก็จะถูกทำลาย ในเวลานั้นเหมือนกัน
ถ้าหากเขาต้องออกจากมิลานจริงในเวลานั้น

แล้วก็ได้ตามความต้องการนั้น

เขาคงไม่ต้องเสียเวลาคิดอะไรมากกว่านี้
ไม่ต้องพูดคุยอะไรให้สิ้นแบบให้ยืดยาวอะ
เพราะว่าอันนี้เขาให้เหตุผลว่า

กำลังจะได้เล่นกับผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก
บนโลกฟุตบอลการมีทีมที่แข็งแกร่ง

มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้นแล้ว

มันทำให้ทีมมันแข็งแกร่งแน่นอนแล้วทีมมันจะไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอ
โดยเฉพาะบริเวณหัวเข่ากับขานีบ
หัวเข่าเนี่ยสำคัญอยู่แล้วแต่ขาหนีบก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะว่าทำให้เรื่องของการวิ่ง มีปัญหา มีปัญหา
มีมันมีมันมีคลิปอันนั้นอยู่น่าจะตอน

มันก็คงไม่มีใครเอาอยู่อยู่แล้วล่ะ
การบาดเจ็บที่หัวเข่ากับขาหนีบ

ตามวัยด้วยแล้วอายุเริ่มเยอะขึ้น

ผลงานก็แบบแย่ลงไปอย่างเงี้ย
จนสัญญาปีที่สี่ครับ

ว่าเขาอยากที่จะออกจากทีม
ซึ่งทางราชันชุดขาวก็ แฟร์ๆปล่อย

เพียงแต่ว่าการกลับมาบ้านครั้งที่สองเนี่ย

แม้ว่า จะเซ็นสัญญากันสองปี
ค่าเหนื่อย สี่ ล้านยูโรต่อปี

เขาก็บอกว่าสโมสรไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เขาแล้วล่ะ
คือจ่ายตามการลงสนามแล้วกัน
คือถ้าเขาพร้อมลงสนามก็ค่อยจ่ายค่าเหนื่อย

แล้วก็แบบก็เห็นใจสภาพการเงินของทีมด้วย

สุดท้ายก็ยกเลิกสัญญากันไป
โดยที่ ให้เหตุผลในท้ายสัญญาครับว่า

เขาไม่น่าจะเล่นได้ไหวแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ

แต่ในเรื่องของหอกิตยศ

เป็นเรื่องที่ถ้าไม่ติดถือว่าผิด
อันนี้ต้องพูดเลยว่าผมไม่ได้ดู
แม้ว่ามีช่องทางให้ดูนะ

แต่ว่า บอลอเมริกามันเตะเช้ามาก

อยู่แล้ว ตื่นมาแล้วพร้อมจะดูบอลตอนนั้น

เอกสารโน่นนี่นั่นมันก็ยังไม่ยังไม่ผ่านสมบูรณ์เนี้ย อ๋อ

แบบ อะไรวะเนี่ย

แมทนั้นอะมันมันกว่าจะยิงกันได้

ตอนนั้น หกจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ก็รับเงินดอลลาร์สบายไป

ว่าแบบเฮ้ยเราเลิกแล้วคือเลิกเลิกเลยอะไร

เขาบอกว่า เอ่อจริง

เนี่ยถือว่ามีวิสัยทัศน์สูงมาก
การจ่ายบอลที่เฉียบคมสร้างโอกาสดีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เสมอ
เลี้ยงบอลของเขาก็อยู่ระดับที่สุดยอดมาก

รับมือกับเขาได้ยากมากมาก
แล้วทำให้เวลาที่เขาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
มันจึงเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างมหาศาล

จะแซวว่าแบบไม่ได้ใส่เขาไปในหนึ่ง อี พี

เราก็ชอบปีโร่มากมากนะแต่ว่าแบบ

นะ เศร้าจัดรู้สึกผิดกับเปียโลมากเลย เศร้าจัด
ในด้านของทีมชาติแล้วกัน เออไม่ไม่ค่อยได้ได้พูดถึงเนาะ
กับเทปนี้แล้วก็จริงๆไม่ค่อยได้ พี่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ผมว่าจริงกาก้าไม่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติ
ใช่ไหม เออสักเท่าไหร่ คือคือบอกว่า ไม่ประสบความสำเร็จใน
รูปธรรมอาจจะใช่ เออแต่คือเขาก็มี trophy ก็คือที่เล่า ไปก็คือ อ่า อ่า
ฟุตบอลโลกสองพันสองที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
กาก้ามาในฐานะดาวรุ่ง ยังอยู่กับซาเปาโลอะยังอยู่กับซาเปาโลอะ
เออ แต่ว่าอันเนี้ยกาก้าเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
มันเป็นเรื่องที่โคตรเหลือเชื่อมากมากสำหรับตัวเขาคือ
การได้ติดทีมชาติชุดนั้นมันมีนักเตะแบบโรนันโดใหญ่
ใช่ไหมโรนันดินโยริวาโดอะ แล้วแบบคนอายุยี่สิบที่แบบ
ได้ไปเล่นฝึกซ้อมกินอาหารกินข้าวใช้ชีวิตร่วม กับนักเตะแบบเนี้ย อ๋อ
มันคือสิ่งที่แบบโคตรล้ำค่าในชีวิตของเขา อืมนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ อืม
ทำไมกาก้าเขาถึงมองว่าแชมป์ฟุตบอลโลกของเขาอะ
มันสำคัญกว่าแชมป์ ยู ซี แอลเพราะเหตุผลอันนี้ อ่าอ๋อโอเคอืม
เขาเลี้ยงผีเสื้อไหมหรือเขาปลูกต้นไม้คือเขาดูโลกสวยไปหมดเลย
โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ นะฮะ หลังจากนั้นครับก็ปี สองพันหก
ก็กาก้าก็กลับมาทีมชาติบาซิลในฐานะนักเตะตัวหลักของทีมชาติแล้ว
เพียงแต่ว่าทีมชาติชุดนั้นไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลก
แพ้กับ ฝรั่งเศส อืม เพราะฝรั่งเศสปีนั้นดันมีเทพ อืมอ่าโอ เค
แหละ ก็งัดฟอร์มระดับเทพเจ้า เทพเจ้าแบบกาก้าก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
บินได้ขึ้นมา บินได้ขึ้นมา อืม นะครับ
แม้ว่าฟุตบอลโลกสองพันหกจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่ากาก้าเขาก็บอกว่า
มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาเหมือนกัน เพราะว่าฟุตบอลโลกครั้งนั้นน่ะมันคือฟุตบอลฟุตบอลโลกที่ได้เล่นร่วมกับโรนัลโด อืม
โรนัลโดใหญ่เนาะ โรนัลดินโญ่และ อาเดรียโน เออ โอเค ตายตาหลับ
มันสุดยอดแล้วอะคือ สองพันสอง ก็ได้เล่นกับโค้ชนักเตะ สองพันหก ก็ได้เล่นกับโค้ชนักเตะ
แม้ว่าไม่ได้แชมป์แต่ว่าการได้เล่นร่วมกับได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ฝึกซ้อมด้วยกันเนี่ย อ่า
มันคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆในชีวิตของกาก้าในปี สองพันหก นะครับ อืม
แต่ว่ากาก้าเขาก็บอกเหมือนกันว่าจริงๆในมุมมองของเขาอะบราซิลชุดนั้นเป็นบราซิลที่แข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์
พอสุดท้ายแล้วกาก้าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งกับการได้เล่นร่วมกับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติบราซิลในปี สองพันหก นะครับ
ส่วนด้านอื่นๆของกาก้าในวันนี้ถ้าใครติดตามในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Instagram ก็จะเห็นว่าเขาเป็นทูตให้กับ ยู เอ็น
โดยทำงานเรื่องของโครงการอาหารของสหประชาชาติ
เห็นปะ แบบ เขาเขาเป็นเขาเป็นเทพบุตรจริงๆอะเขาแบบว่า โอ้โห ทุกอย่างดูแบบ perfect ดู นะฮะ perfect
ไม่มีอะไรที่รู้สึก ไม่ดีเลยอะ ในตัวเขาอะคือแบบ โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้มันร้ายกาจจริงๆว่ะ ใช่อืม
อืม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งต้องยอมรับคือ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทำงานเหนื่อยมาก ที่สุด
คือ episode ซีดานว่ายาวแล้วนะ โอ้กาก้ายาวอีก คือยาวยาวกว่าในแง่ของของเนื้อหาที่หามาครับคือ ใช่ ตอนเห็นอ่าอ่า
คือโอเคความยาวของสคริปต์อะอาจจะเป็นตอนเบคแคมที่ยาวเป็นชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่า อ่า
เนื้อหาแบบมันก็ไม่ได้หนาเท่ากับที่ผมหาในกรณีของกาก้านะ คือคือจริงๆปุ้มบอกว่า ใช่ใช่
Episode ซีดานกับ episode กาก้าก็แบบมีความติ่ง ใส่ไปเต็มที่เหมือนกัน อืม ก็
ใครอยากได้สคริปต์ก็หลังไมค์มาครับผมมีขาย ขายครับ บอกเลยว่าขายครับมันมีค่าครับ เออ
ใช้เวลาในการ หาแบบ หาแบบหลายจุดมากครับ หนามากหนามาก แบบเป็นตกใจตกเห็นสคริปต์ยังตกใจเลย
มันคือหลักฐานชั้นต้นก็คือจากคำพูดเขาเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาย่อยอีกทีฮะ โอ้โหเป็นไง ใช่
โหดร้ายมากโหดร้ายกับคนทำงานมาก เออ

ปีนี้ปีใหม่มาแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม

ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของไทยรัฐออนไลน์ อืม
แล้วก็ช่องทางการฟังพอดแคสต์ต่างๆ

เซอร์วิสให้ทุกคนได้ไปฟังได้
แต่ถ้าเป็น YouTube ก็จะมีช่องทางคอมเมนต์ได้ง่ายหน่อย อ่า
จะมาแซวพวกเราได้ง่ายหน่อย
เชียร์ทีมอะไรก็มากัดมาขิงกันได้
อย่าแรงมากใจเรายิ่งบอบบางอยู่ทีม

ช่วงนี้ผมกำลัง happy นะ ใช่ เหรอ

ซอมตันเพิ่งมีการเปลี่ยนเจ้าของ

เพราะว่าเขาก็
เรียกว่าไงดีความชั่วไม่มีความดีก็ไม่ปรากฏ

ไม่เอาเงินสโมสรเข้ากระเป๋าตัวเอง
แต่ก็ไม่เอาเงินตัวเองให้สโมสรเหมือนกัน

โอ้ยนี่มีขายของนะครับก็
ใครสำหรับสายฟุตบอลก็ไปติดตามได้
ครับผมนะครับสำหรับที่สิงห์

สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที